ตำรวจบุกไปชาร์จชายคลุ้มคลั่ง เขาเนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วจะกระโดดจาก
ตึกชั้นแปดที่ย่านบางกะปิ คาดว่าจะทะเลาะกับแฟนหนุ่ม
ชายคลุ้มคลั่งทะเลาะกับแฟนหนุ่มคุณผู้ชมฟังไม่ผิด

กูกู เปิดได้ไหมเนี่ย ฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสนราชพร้าว
แล้วก็กู้ภัยได้รับแจ้งบอกมีคนจะกระโดดตึกในซอยรัฐพร้าว
ร้อยสามสิบย่านบางกะปินั่นนั่นนั่น
เขาออกไปนั่งอยู่ขอบระเบียงแล้วครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพักสูงเก้าชั้น ผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีเขามีอาการคุ้มคลั่งไม่สวมเสื้อไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะน่ะชั้นแปดนั่นนะ บางจังหวะก็ห้อยขาออกมาเป็นที่หวาดเสียวครับ
เจ้าหน้าที่ต้องกางเบาะลมแล้วกางไว้ก่อนเลยแล้วก็ญาติอยู่ไหนญาติมายังญาติมามาร่วมกับเจ้าหน้าที่เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานเกือบสี่ชั่วโมงเนี่ยอยู่แบบนี้สี่ชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพนี้ค่ะ
โอ้โหกลางเบาะลม เตรียมพร้อม ใช่ครับ แต่ว่านายจิราวัฒน์พูดจาไม่รู้เรื่อง
พอสบโอกาสจากข้างบนคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ถีบประตูเข้าไปไปชาร์จตัวได้ควบคุมตัวเอาไว้ได้ปลอดภัยฮะ
พาตัวไปสงบสติอารมณ์ข้างล่างก่อนอย่าอยู่ที่สูงเลยตอนนี้
แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
พักอยู่ที่ห้องเกิดเหตุคนเดียวเกือบปีแล้ว
จะมีแฟนหนุ่มหน้าตาดีมาหาอยู่บ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุแฟนนุ่มเดินทางกลับไป
โอ้โหสงสัยทะเลาะกันรุนแรงคุณผู้ชม
แล้วคาดว่านะคาดว่านะ
อาจจะมีการเสพยาเสพติดทำให้เกิดอาการหลอน
คิดไปเองว่าจะมีใครมาทำร้ายเขา

ทำให้ก่อเหตุระทึกครั้งนี้ขึ้นครับ